ชุดไม่แดงไม่มีแรงดูดวงกันเลยวันนี้ สดใส
สดใสสดชื่นกันมากต้อนรับวันหยุดยาว
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่จะได้รับผลกระทบหลังจากราหูย้าย
ราหูจะย้ายยังไงคะหมอไก่
ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าพระราหูจะมีการย้ายราศีไปนะคะ
ในวันที่สิบกันยายนที่กำลังจะถึงนี้นะคะ

กันยายนนี้ราหูจะย้ายแล้วราหูย้ายเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
จริงนะคะทั้งสิบสองราศีเนี่ยชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
ขึ้นอยู่กับเรือนพบที่พระราหูเข้าไปสถิต
แต่ว่าจะมีอยู่แค่สี่ราศีเท่านั้นที่ดวงชะตาเนี่ยมีการแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
อยากรู้แล้ว สี่ราศีนี้มีราศีอะไรบ้างครับ ค่ะ อ่านะคะ

นะคะก็คือกลุ่มที่พระราหูเนี่ยย้ายเข้ามาในดวง
กับกลุ่มที่พระราหูย้ายออกจากดวง
นะคะเอากลุ่มแรกก่อนเลยนะพระราหูเข้าดวงนะมีราศีอะไรบ้างนะคะ
ราศีแรกก็คือชาวราศีพฤกษก
สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะเรียกได้ว่าได้รับผลแบบเต็ม

แล้วอย่างนี้ดีไม่ดีคะหมอไก่
หลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้แบบร้อนหนาว
พระราหูเข้าดวงกลัวว่าดวงจะตกหรือเปล่า นั่นสิคะ
แต่ว่าจริงแล้วการที่พระราหูเข้าดวง
ไม่ได้แปลว่าจะร้ายเสมอไป
ก็มีทั้งด้านดีและและด้านไม่ดี อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ดวงชะตาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
เพราะว่าชาวราศีพฤกษกเรียกได้ว่าเป็นราศีธาตุดิน
ดวงเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรง่าย
เวลาจะเปลี่ยนทีคิดแล้วคิดอีก
สมมุติจะเปลี่ยนงานคิดจนเพื่อนเปลี่ยนไปหลายที่

แต่พอพระราหูเข้าเปี้ยงทีเดียวเนี่ยโอ้โห
มีสิทธิ์เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่ง
ย้ายบ้านอะไรพวกนี้มีการเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ นี่คือผลกระทบที่ราศีพฤศพได้รับไปใช่ไหมคะ
แล้วอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เหมือนจะดีถูกไหมคะ
แล้วมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังไหมสำหรับราศีพฤศพ
เวลาที่พระราหูเข้าดวงนะคะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพร่างกาย

แล้วเวลาที่พระราหูเข้าดวงเนี่ยชีวิตมันจะวุ่นวาย
คือคนมันจะมาวุ่นวายกับชีวิตเรา
ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกคดีความ
คดีความการมีเรื่องมีราว
แล้วที่บอกว่าดวงมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ

ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะสำหรับราศีพฤศพนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นช่วงดีที่เราจะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตด้วย
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่โดนผลกระทบแบบเต็มก็คือ

ใช่ค่ะเนื่องจากพระราหูจะเล็งดวงชะตา
คือไม่ได้เข้ามาทับหรอกก็คือเล็งกันนะ
บางคนอาจจะนึกไม่ออกว่าเวลาโดนพระราหูเล็งเนี่ย

ก็จะหมายความว่าเหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยอยู่คอนโดหรืออยู่บ้านอะ
แล้วห้องตรงข้ามบ้านตรงข้ามเราเรารู้สึกไม่ค่อยชอบเขาเลย
มันก็จะรู้สึกว่าโอ้อึดอัดใจ

ใช่มันจะอึดอัดใจมีความทุกข์อยู่ข้างใน
แต่ว่าบอกออกไปไม่ได้นะคะ
โดยชาวราศีพิจิกษ์นะคะดวงจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง

แต่ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงหนักขนาดนั้น
ก็คือมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายแผนกย้ายบ้าน
แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของพวกอุบัติเหตุเช่นกัน
อุบัติเหตุสุขภาพแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความรัก
เพราะว่าเวลาพระราหูมะเร็งดวงชะตาเขาเรียกเขาเรียกว่าดวงแตก

ประมาณนั้นเลยนะต้องระวังเขาเรียกดวงแตกพินทุบาท
ก็คือคนมีคู่ถ้าเกิดไม่ใช่คู่แท้พระราหูจะดันออกไปให้
ก็คือจะจะเลิกกันแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคู่กันจริงต้องทนไปปีครึ่ง
จะมีปัญหาทะเลาะกันมีคนมาวุ่นวายแต่ว่าถ้าทนได้ปีครึ่งจะคบกันไปอีกนาน
ให้มองในแง่ดีนะคือถ้ามันไม่ใช่คู่กันแล้วถ้ารีบเลิกกันไปมันก็ดี
จะได้รีบไปหาคนอื่นคนใหม่ให้มันเหมาะสมกับเรา
แต่ถ้าเป็นคู่กันจริงอดทนกันไว้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้เป็นคู่แท้

สูจน์ไปนะส่วนอีกหนึ่งราศีที่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่าได้รับผลกระทบจากการที่ราหูนี้ย้ายออกจากดวงใช่ไหมคะ

นั่นเองเมทุน ราศีเมทุนเอาบอกคุณผู้ชมหน่อยแล้วกัน
ราศีเมทุนนี่ราศีของผมนะครับ

ช่วงที่ผ่านมาก็โอ้โหเจออุปสรรคปัญหามาครบทุกด้าน

ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพ

โดนมาหมดเลยนะคะแต่ว่าดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนไป
หลังจากที่พระราหูกำลังจะย้ายออกจากดวง

อุปสรรคปัญหาอะไรที่มันเคยขัดแข้งขัดขาเรา
ทำให้เราไม่เจริญก้าวหน้าสักทีมันจะหายไปแล้ว

ชีวิตจะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมาก
มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมใจในเรื่องงาน
ถือว่าดีมากนะและแถมจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ด้วย

น่าอิจฉาจริงเลยสำหรับดวงของราศีเมทุนนี่นะคะ
แต่ว่าก็มีอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีไม่แพ้กันหลังจากที่พระราหูเนี่ยย้ายออกไป

สำหรับชาวราศีธนูนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาดีขึ้นนะคะ
อย่างช่วงที่ผ่านมาเวลาที่เราจะพูดถึงราศีที่ดวงดี
เราจะพูดถึงชาวราศีธนูบ่อยมาก

เรียกว่าดวงดีมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ
มากจะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิต
วิตแล้วก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ ก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายหมดเลยทุกอย่างทุกปัจจัยมันเอื้อให้เราเนี่ยโอ้ชีวิตเราก้าวหน้า อืมค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีแผนอะไรก็รีบทำสักช่วงนี้จะได้ประสบความ สำเร็จเนาะ ถูกต้อง เอาล่ะคุณผู้ชมแต่บางคนดูอยู่อยากจะรู้ว่าพระราหูย้ายอย่างเงี้ยเราต้องเสริมดวงยังไงบ้าง ใช่เลยค่ะ
แรกก็คือการไปบูชาองค์พระราหู นะด้วยตัวของเราเองเลยนะคะวัดที่ดิฉันจะแนะนำก็คือที่วัด
ใช่เลยค่ะนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าบางคนบอกว่าอูดบ้านไกล
บางคนดูไทยรัฐทีวีอยู่บ้านอยู่เชียงใหม่อะไรอย่างนี้
จะมายังไงนะคะก็ให้ทำบุญแทน
วิธีการทำบุญมันจะมีเคล็ดลับอยู่มีทริคอยู่

ก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง

แสงสว่างก็เช่นเหมือนพวกทำบุญถวายพวกปัจจัยค่าไฟก็ได้
หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาก็ได้
เพราะว่าการศึกษาเขาเรียกเป็นแสงสว่างทางปัญญา

แล้วอย่างนี้มีวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตา

ก็คือในเรื่องของการท่องคาถาอิติปิโสแปดทิศ
ให้เราเนี่ยท่องในวันพุธหลังเวลาเคารพทงชาติตอนเย็นนะ
หลังหกโมงเย็นนะคะเพราะว่าเป็นเวลาของพระราหู
หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

ไว้ นะคะเพราะว่าเป็นกำลังของพระราหูนั่นเอง

สวดได้ตลอดเลยทุกวันพุธตอนเย็นก็จะ สะดวกตอนไหน
ว่างยังไงก็สามารถทำได้ตลอดเลยนะคะ

วันนี้จะมีผู้โชคดีหนึ่งท่าน
ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

ด้านหน้านะก็คือจะเป็นเหรียญพระราหู

เหรียญพระราหูผงกะลาตาเดียว

ศีรษะทอง อ่าหนึ่งท่านผู้โชคดีนะคะจะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปแน่นอนและผู้
คดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ได้แก่คุณ คุณมั
นาชมพูยืนค่ะเกิดวันอังคารที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะคะ
ถามมาเรื่องโชคลาภครอบครัวบริวาร
และความรักมีคู่แล้วค่ะ

มีไม่ค่อยมีแบบว่าลาบลอยลาบ
ฟุกเข้ามานะคะใช่ค่ะต้อง
เพียรพยายามจะได้ลาบจากแบบน้ำพักน้ำ
แบบนี้ดีที่สุดใช่แล้วนอกจากนี้แหละครับเรื่องของครอบครัว

เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าจะมี

ครอบครัวแบบเจ็บป่วยไม่สบายอะไรประมาณนั้นนะ
ส่วนเรื่องของบริวารบริวารเนี่ยคือจ

เชื่อฟังอะเพราะว่าใจดีมากเกินไปไม่มีบารมีอะนะคะแต่ว่า
ลูกน้องที่ดีก็มีจะเป็นเพศหญิงจะคอยช่วย
เหลือเจ้าชะตา อ๋อ อ้าวลูกน้องดีๆก็
มีเหมือนกันแต่ยังไงซะก็ดูแลกันให้ดีเนาะเรื่องของความรักเห็นบอกว่ามีคู่แล้วเหรอ

ตีกันมากพอสมควร ก็ โอ้
คือมีอุปสรรคมีปัญหาเพราะว่าความรักเป็นการ

เป็นคู่แท้ของเราแล้ว อ่าใช่ค่ะก็ ใช่ไหม

รักมันก็เหมือนลิ้นกับฟันนะเนาะสามี
ภรรยาก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างกัดกันกันกันกันกันกัน

อยากจะให้เสริมดวงยังไงบ้าง อ่านะคะขอให้

เสริมดวงได้เป็นอย่างดีเลย ได้เหมือนกัน

มงคลด้านหน้านะคะหลังจากที่คุณวัฒนาได้ไป
แล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะหมอไก่ อ่านะง่ายๆเลย
ก็คือให้ตั้งสมาธิก่อนอยู่คนเดียวได้จะยิ่งดีนะคะ
แล้วก็ท่องนโมสามจบแล้วก็อธิษฐานได้
เลยบอกชื่อวันเดือนปีเกิดด้วย โอ้โหเหมาะมากๆสำ
คุณมัธนานะคะยินดีด้วยกับคุณมัธนานะคะ
และแน่นอนว่าใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้
คุณผู้ชมง่ายเลยเข้าไปติดตามเราใน
เฟซบุ๊คแฟนเพจตะล่อนข่าวนะจ๊ะวันไหน

หนึ่งท่านนะคะ หมอไก่ครับวันนี้เรา

หยุดนะจะบอกให้ จะบอกแบบนี้ว่า

เดี๋ยวดิฉันจะมาเช็คดวงนะคะสามราศีที่ดวงดีแบบดับเบิ้ลเลย

โอ้โห ค่ะ สามราศีเท่านั้นนะ พรุ่งนี้ต้องติดตาม
ถูกต้องแล้วช่วงนี้ขอบคุณหมอไก่มากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ